ชาวนาซึ่งอยู่รอบถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มีการเสียสละพื้นที่นาของตัวเอง

และช่วงนั้นเองนะคะเขาได้รับผลกระทบ
ทางรัฐบาลค่ะยืนยันนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
จากเงินแล้วก็คือจะมอบพันธุ์ข้าวให้ปลูกด้วยนะคะ
วันนี้มีการมอบพันธุ์ข้าวสิบสี่ตัน
แก่ชาวนาเพื่อเอาไปเพาะปลูกต่อไปนะคะ

ผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกร
ร่วมมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับชาวนาจังหวัดเชียงราย สิบสี่ ตัน
หลังจากนาข้าวได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำ
สถาพรเปิดเผยนะคะบอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และขอชื่นชมในความเสียสละของพี่น้องเกษตรกรที่ยินยอมให้สูบน้ำ
แล้วก็ระบายลงสู่แปลงนาของตัวเองเพื่อที่จะช่วยชีวิตผู้ประสบภัย
ซึ่งติดอยู่ในถ้ำสิบสามคน
เปรียบเสมือนลูกเปรียบเสมือนหลาน

ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นอกจากจะช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังแล้ว
ยังได้บูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกร
สนับสนุนปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
โดยกรมการข้าวสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีคุณภาพ หนึ่งหมื่น กิโลกรัม
เป็นการเอาไปให้แล้วก็ไปปลูกทดแทนพันเดิมที่เสียหาย
มอบให้แก่เกษตรกร หกสิบเจ็ด รายที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ด้านนางภูนศรีพิงคสันอายุหกสิบหกปี
ชาวนาบ้านศรีประจักษ์ตำบลศรีเมืองชุมบอกว่าดีใจที่กรมการข้าวมามอบพันธุ์ข้าวให้
หลังจากที่นาของคุณภูนศรีสิบแปดไร่ถูกน้ำท่วมหมดเลยค่ะ
แต่ ว่าก็ ภูมิใจที่ได้ มีส่วน ร่วม ในการ ช่วยทีม หมูป่าจนทุกคนปลอดภัยค่ะอันดับต่อ ไปครับผู้ใดจะขึ้น มาผูกแขนครับ
สี่หมื่นแปด กะจ้างเปิดปลูกจ้างเปิดปลูกเปิดดำนั่นนะ อืม ก่อนได้เมื่อตายหมดละก็ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือสังคมมาเจ้า
เนื่องจากพันธุ์ข้าวที่ทางรัฐบาลมอบให้เนี่ยเป็นข้าวที่ไวต่อช่วงแสงปกติ
มีวันออกดอกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตุลาคมตามลำดับ
ทีนี้พอเกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้ว
เขาแนะนำแบบนี้บอกควรรีบเอาไปปลูกใหม่ให้แล้วเสร็จ
ภายในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เลย
เพื่อให้ข้าวมีช่วงระยะเวลาการเติบโตให้ผลผลิตเต็มที่นะคะ
พื้นที่ที่เสียหายทั้งหมดนี่อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ค่ะ